ใครใช้เส้นแจ้งวัฒนะบ่อยยกมือขึ้น
ถ้าสมมุติคุณมาตามถนนแจ้งวัฒนะนะครับมุ่งหน้าปากเกร็ด
แล้วพอถึงทางด่วนตัดข้ามแล้วคุณอยากจะกลับมาที่หลักสี่
คุณกลับรถยังไงฮะ ใช้ช่องทางนี้หรือเปล่า
อันดับแรกนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางที่คล้ายจะขึ้นทางด่วน
เมื่อเลี้ยวซ้ายจะเจอสะพานนะครับ เราห้ามขึ้นสะพานนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่งนะครับ
วิ่งไปตามเส้นทาง วิ่งไปจนเจอแยกนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาแล้วตรงตรงตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปตามเส้นทาง
เราจะเจออ่าโค้งกับโค้งหักศอกนะครับเลี้ยวไปตามโค้ง
เลี้ยวเลี้ยวไปนะครับ ตรงไปอีกงงยังครับ งงยัง
ถ้างงแล้วอย่าพึ่งนะครับ เจอแยกอีกแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
อย่าเพิ่งงงนะครับ ถ้างงเราหลุดขึ้นทางด่วนเลยนะครับ
เจอทางนี้ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปนะครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะครับ สังเกตป้ายนะครับ
ป้ายทางกลับรถอยู่บนหัวแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนะครับ โอ้โหงงเลยครับตอนนี้
คุณกระเตนคุณเคยหลงมาหรือยังผมถามจริงๆตรงนี้
คือขับเคยใช้นะเส้นนี้ขับไปก็คิดไปใช่หรือเปล่า

คือถ้าสมมุติว่าจะกลับรถตรงนี้นะมันต้องอารมณ์นี้นะ
คือเพราะว่าพลาดนิดเดียวนี่ไปทางด่วนแล้วยาวเลยนะคะ
แต่ถ้าเมื่อกี้ที่เลี้ยวขึ้นไปเลี้ยวออกมาแล้วข้างหน้าไปทางด่วน

แล้วผิดไปล่ะชีวิตเปลี่ยนนะ

ถ้าเลี้ยวผิดนิดเดียวนี่ชีวิตเปลี่ยนจริงค่ะเนี่ยค่ะ
แต่ก็แปลกนะแปลกมากจริงว่าเรายูเทิร์นกัน
ยากขนาดนี้เลยเหรอคะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้

คือปกติรู้สึกว่าจะไปฝั่งนู้นมันน่าจะออกขวาใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องซ้ายว่ะเฮ้ยต้องซ้าย
แล้วก็มาถึงปั๊บต้องไม่ชิดซ้ายนะเดี๋ยวขึ้นทางด่วนนะ

เอาจริงเอาจริงน่าเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยอะ
จริงเหรอถ้าไม่ยากเขาบอกว่า
เลยไปอีกสามร้อยเมตรจะเจอจุดกลับรถนะครับ

บางคนเขาบอกว่าวนอยู่เป็นชั่วโมง
บางคนบอกว่าฉันไม่อยากไปเมืองทองฉันก็ไปโผล่เมืองทอง

ค่ะ อะ ของ